สำหรับพี่หนุ่มสอนรามและคุณติ๊กเนี่ยตอนนี้ควงลูกตัวน้อยนะคะออกงานแล้ว
หลังจากที่เพิ่งจะกลับมาจากฝรั่งเศส ไปเที่ยวมา
หลายคนก็เมาส์กันไปว่าหนีขดงหนีคดีหรือเปล่า
ควงงานกันออกมาพร้อมหน้าพร้อมตาเลยนะคะสำหรับครอบครัวสุขสรรค์พี่หนุ่มสอนรามค่ะ
ที่พาคุณติ๊กภรรยาและลูกสาวน้องวีจิมาเจอผู้คนมากมาย
เผยถึงโมเมนต์น่ารักกับการเดินทางไปเที่ยวฝรั่งเศสครั้งแรก
เห็นว่าเป็นช่วงที่คุณหนุ่มกับคุณติ๊กเนี่ยเขารู้จักกันพอดีนะคุณ
ก็เลยมีเซอร์ไพรส์พิเศษที่ทำเอาสาวติ๊กปราบปลื้มจนน้ำตาไหลกันเลยทีเดียวค่ะ
ปื้มจนที่๒๐๒๒
ได้สวีทนะคะต้องเลี้ยงลูกค่ะ
บางทีพอจะกอดกันปีจิอะไรอย่างนี้ค่ะ

เอาเอาง่ายเพราะว่าเวลาคุณแม่หลังคลอดเนาะ
เวลาที่อะไรที่ซึ้งใจอะไรอย่างนี้

แต่อะไรที่ซึ้งใจเราจะแบบมีน้ำตาไหล

คะ ใจไหม

แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรล่ะคะ ต้องให้ภรรยาตอบ

บางทีแค่มองตาติ๊กก็รู้แล้วว่า
ติ๊กรู้สึกยังไง อืม

เห็นแววตาทั้งคู่เป็นประกายเลยนะ ใช่แล้ว